อาไทยค่ะอาไทยกลมกลิ๊กเนี่ยค่ะ
คือจะต้องบอกว่าหลายคนทักผิดทักถูกตลอดเลยนะคะ

โดยเฉพาะที่จำผิดสลับกับคุณแจ๊คแฟนฉันค่ะ

อยู่รายการเดียวกันฮาไม่จำกัดคุณผู้ชม
คือช่วงที่ผ่านมาต้องใส่หน้ากากเวลาเดินเข้าฉากเนี่ยคนจำทีมงานจำไม่ได้
สลับกันไปอาไทยกับแจ็คแฟนแจ็คแฟนฉันนะคะ งานนี้อาไทยบอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะว่าไม่ได้น้อยใจแต่อย่างใดค่ะ
ตรงกันข้ามดีใจด้วยซ้ำนะคะที่คาแรคเตอร์คล้ายพี่แจ๊คแฟนฉันเพราะว่า
พี่แจ๊คแฟนฉันเขาหล่อเขาว่าสั้นเขาบอกแบบนั้นนะคะ
แต่บางทีเวลาชาวบ้านมาทักนะคะพออาทัยบอกว่านี่ผมไม่ใช่แจ๊คแฟนฉัน
แล้วเป็นใครอะชาวบ้านไม่เชื่อเป็นใครอะ
โกรธไปอีกนะคะแถมไปมานะคะยังทักว่าไทยเป็นพ่อนุ้ยเชิญยิ้มอีกค่ะ
แต่หนักกว่านั้นคือทักว่าไทยเนี่ยเป็นลูกของพี่นุ้ยนะคะกับแม่ตั๊กสิริพร
คุณผู้ชมอาการเนี่ยคนทักผิดทักถูกมันเป็นยังไงนะคะ
แล้วอาทัยตัวจริงเนี่ยต้องทำยังไงเออเอาไปฟังหน่อยค่ะ
คนที่บ่อยที่สุดคือพี่แจ๊คแฟนฉัน เออ
ล่าสุดผมไปถ่ายรายการ เราไปเอาท์ดอร์มีแม่คนหนึ่งมา
อาทัยแม่จำได้แม่ดูหนูตั้งแต่เด็กแล้วเล่นแฟนฉันใช่ไหม
ผมหันกลับไปบอกครับแม่แม่บอกว่านั่นไงแม่คิดตั้งนานใช่ด้วยนี่
ผมโดนทักว่าเป็นลูกพี่นุ้ยแต่ทักเป็นพี่นุ้ยก็มี
แต่พี่นุ้ยส่วนมากจะโดนทักเป็นผมพี่นุ้ยเลยบอกผมว่าเออไทยพี่ว่า
เองลดน้ำหนักดีกว่า เพราะว่าพี่อยากจะอ้วนบ้างแล้ว
ก็พี่นุ้ยไลฟ์สดมีคนไปคอมเมนต์เอ้าอาไทยชอบร้องเพลงเหรอ
แล้วอาไทยตัวจริงไม่ให้จำยังไงอะ
ตัวผมตัวจริงเหรอ เอกลักษณ์ของตัวผมที่จำง่ายใช่ไหม

ไม่มีไม่มีก็จำเป็นคนอื่นนะถูกแล้ว
เอ็นดูนะคะแต่ก็โดนทักเป็นคนดังทั้งนั้นเลยนะ
ก็น้อมรับไว้นะคะน่ารักดี
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะ